ดูสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
ซึ่งเราก็จะเห็นกันว่าตอนนี้กลับมาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยนะคะ
มีการตั้งคำถามนะคะว่าเราปล่อยประละเลยมากเกินไปหรือเปล่า
อย่างล่าสุดเนี่ยรายเดอร์ที่ส่งอาหารก็ตั้งคำถามถึงศูนย์พักคอยแห่งหนึ่ง
ทำไมถึงปล่อยให้ผู้ที่มีความเสี่ยงมารับอาหารจากเขาด้วยมือของตัวเอง
ซึ่งมันก็เสี่ยงที่จะติดเชื้อนะคะไปดูภาพคลิปนี้กันค่ะ ไลน์แมนส่งของนะฮะลูกค้าติดโควิดลงมารับเอง ดูครับลูกค้าติดโควิด รังสิต เนี่ยค่ะ
คุณออฟเป็นรายเดอร์นะคะก็ถ่ายคลิปนี้แล้วก็ตั้งคำถามถึงจุดพักคอย
แล้วก็การดูแลผู้ป่วยโควิดที่ย่านรังสิตปฐุมธานี
บอกว่าให้รายเดอร์เอาอาหารไปส่งให้ถึงมือลูกค้า

อยู่ในศูนย์พักคอยอาคารนี้นะคะเขาต้องไปส่งถึงมือแบบนี้
มันปลอดภัยหรือเปล่าแล้วมันเหมาะสมหรือเปล่านะคะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมาส่งแล้ววางสินค้าไว้
แล้วก็แจ้งชื่อผู้รับไว้บนโต๊ะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเอ่อ
มีการแจ้งบอกว่าให้ไปส่งถึงมือตอนนั้นเนี่ย
เพื่อนร่วมอาชีพคนหนึ่งก็ต้องเอาไปส่งถึงมือค่ะ
หลายคนก็กลับมาแล้วก็เครียดมากกลัวว่าจะติดเชื้อนะคะ
กลัวว่าถ้าได้รับเชื้อขึ้นมาก็ต้องหยุดงาน
แล้วก็จะส่งผลกระทบกับครอบครัวและรายได้ค่ะ
ป้าที่ดูแลครับเขาบอกว่างดรับฝากแล้ว
กรุณาโทรหาลูกค้าให้ลงมารับเอง
ผมว่าอ้าวมันอย่างนี้มันไม่ได้สิครับป้า
แล้วคือตรงนั้นคือผู้ป่วยหมดเลยไงครับพี่

แล้วผมต้องฝ่าดงเดินไปเพื่อที่จะเอาอาหารให้ลูกค้าครับ
แต่เมื่อวานผมไม่ได้ยื่นให้เองกับมือผมวางไว้เลยครับพี่

อยากฝากให้เขาดูแลให้ดีกว่านี้หน่อยพี่

เพื่อที่จะให้รายเดอร์เอาของไปวาง
แล้วก็หาคนเพิ่ม
เพื่อที่จะเอาอาหารขึ้นไปส่งให้กับผู้ป่วยอย่างนี้ครับ
ให้มีชงมีชุดอะไรก็ได้ครับพี่ที่มันป้องกันกว่านี้
แบบนี้มันอันตรายพวกรายเดอร์มากพี่
เอาจริงที่รายเดอร์คนนี้พูดก็เป็นเหตุเป็นผลนะคะ
รายเดอร์คนนี้เขาเข้าใจกระบวนการรับส่งอาหาร
สำหรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้ามากเลยนะ
อืมคือมันขาดส่วนนี้ไปหรือเปล่า
แล้วการที่ไม่มีจุดรับส่งอาหาร

คนที่จะไปถึงตัวผู้ป่วยหรือคนที่กักตัว
ก็จะต้องสวมชุดมีการป้องกันอย่างดี

ส่วนอันนี้เป็นอีกหนึ่งภาพเหตุการณ์ค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมา

จากนครราชศรีมาไปถึงระยอง
ไปรับตัวคู่รักชายหญิงชาวนครราชศรีมานี่แหละ
เพราะว่าสองคนนี้ไปสมัครงาน
แล้วก็ไปอยู่ที่ระยองตั้งแต่มกราคมแล้ว
จนกระทั่ง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ยังไม่ได้งานแต่ว่าต้องตรวจ

เพราะฉะนั้นเขาก็แจ้งญาติที่จังหวัด

นี่ค่ะก็ต้องไปรับกันถึงจังหวัดระยอง
กลับบ้านนะคะเข้ากักตัวในจุดพักคอย
ส่วนการรับเชื้อเนี่ยก็น่าจะมาจากคนใกล้ชิดของฝ่ายชาย
ซึ่งทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง

ก็เราจะเห็นภาพของผู้ที่ติดเชื้อ
เพิ่มมากขึ้นเรื่อยนะคะในระยะหลังนี้นะคะ
อย่างดาราก็จะมีหลายท่านเลยทีเดียว
ที่มีการโพสต์ลงใน โลก โซเชียลของตัวเองนะคะ

นี่คือภาพที่คุณมอสได้โพสต์

มีคนเดียวที่ไม่ได้ติดก็คือลูกสาวคนเล็ก

นี่เป็นจังหวะที่บีบหัวใจมากเลยนะคะ

แล้วบอกว่าไม่เคยลืมวินาทีนั้นเลย
เขาวีดีโอคอลไปถามลูกสาวคนเล็กว่าเป็นยังไงบ้าง
คือลูกสาวคนเล็กไม่ได้ติดตอนนั้นนะคะ
คนในครอบครัวทั้งเขาภรรยาแล้วก็ลูกสาวคนโต
อยู่โรงพยาบาลลูกสาวคนเล็กไม่ได้อยู่ด้วย
เป็นครั้งแรกที่แยกจากกันนะคะ
แล้วก็ลงไทม์ไลน์เล่าอาการเลยค่ะ
บอกว่า สิบสาม กุมภาพันธ์ไข้สูงนะคะ
พ่อแม่ลูกรวมสี่คนนอนห้องเดียวกันหมด
จนสิบสี่กุมภาลูกสาวคนโตตรวจพบสองขีด
หลังจากนั้น สิบเจ็ด กุมภาคุณมอสก็ตรวจพบ
พร้อมกับพี่เลี้ยงลูกสาวและสุดท้ายภรรยานะคะก็ติด
แต่ว่าเคราะห์ดีที่ไม่ลงปอดไม่เจ็บคอ
แล้วก็รักษาตัว สี่ห้า วันอาการดีขึ้น

แล้วรายงานล่าสุดก็คือลูกสาวคนเล็กของคุณมอส
ที่ตรวจครั้งก่อนไม่ติดตอนนี้ก็น้องสวรรค์นะคะ
ล่าสุดก็มีการแจ้งว่าน้องสวรรค์ก็ตรวจพบเชื้อแล้วนะคะ

ก็ขอให้แข็งแรงและเข้าสู่กระบวนการรักษา

รายหนึ่งที่พบอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณหยาดหยาดทิพย์ราชปานนะคะ
ซึ่งอันนี้เป็นการป่วยโควิดรอบ๒
ถ้าจำกันได้คุณหยาดเคยติดโควิดมาแล้วครั้งหนึ่ง
เมื่อช่วงเดือนเมษายนของปีที่แล้วนะคะ
ก็แจ้งไอจีบอกสัมผัสผู้ติดเชื้อก็เลยเข้าไปตรวจ
ก็เข้ารับการรักษาส่วนครอบครัวและลูกยังตรวจไม่พบเชื้อ
แล้วก็ยังไม่มีอาการใดนะคะก็ลงเนี่ยค่ะ ลงโลกโซเชียล
เพื่อที่จะแจ้งข่าวแล้วก็ขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย
ถ้าไปดูสถานการณ์ผู้ติดเชื้อวันนี้นะคะ
จากสบค ผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
กราฟนี่กระดกสูงขึ้นไปอีกนะคะ
เป็นที่น่าสังเกตค่ะว่าการระบาดระลอกใหม่ตั้งแต่มกราปีนี้เนี่ย
มีผู้ติดเชื้อสะสมไปแล้ว ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยสิบห้า รายค่ะ